คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

มีอุบัติเหตุรถยนต์พุ่งชนท้ายรถเทลเลอร์
ที่จอดอยู่ริมถนนข้างทางนะครับ

ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสภบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์

เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบริเวณริมถนนเพชรเกษมขาล่องใต้
ก่อนถึงวัดธรรมรัฐตำบลทองมงคล
หลังรับแจ้งมีรถเก๋งสีขาวทะเบียนกรุงเทพมหานคร

มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพอัดติดกับเบาะคนขับ
คือนางสาวรอฮานีมิสุแทอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นพยาบาลอยู่ที่จังหวัดปฐุมธานี

จึงเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุคนขับรถเทลเลอร์
ได้ขับรถมาจอดแวะพักริมข้างทางจุดเกิดเหตุ

ไม่ถึงห้านาทีก็มีรถเก๋งคันดังกล่าว
ซึ่งขับกลับจากเยี่ยมลูกชายที่จังหวัดนราธิวาส

เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บดังกล่าว
ตำรวจจะทำการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นชาวบ้านช่วยกันดึงซาก
รถกระบะแคปสีบรอนทองทะเบียนกาฬสินธุ์ออก
หลังเสียหลักพุ่งชนบ้านและร้านค้าไม้
บริเวณทางโค้งถนนแจ้งสนิท
เยื้องที่ทำการอบตเมืองเพียอำเภอบ้านไผ่

ขณะที่นายสมบัติสุนทรอายุ แปดสิบสี่ ปี
เจ้าของบ้านและเจ้าของร้านค้าไม้กล่าวว่า
ขณะยืนอยู่ที่ร้านได้ยินเสียงดังมาจากหน้าร้าน

ก็เห็นรถกระบะพุ่งเข้ามาในบ้าน
ห่างจากตัวไปเพียงนิดเดียว
ทรัพย์สินในบ้านเสียหายจำนวนมาก จากนั้นก็มีคนลงจากรถสี่คนน่าจะเป็นพ่อแม่ลูก คนเป็นพ่อและเป็นคนขับได้ยื่นบัตรประชาชนให้ จึงให้ลูกชายถ่ายบัตรประชาชนไว้
ทราบชื่อคือนายสุริยาจันดิต
อายุ สามสิบสี่ ปีชาวจังหวัดมหาสารคาม

จะไปร่วมงานแต่งญาติที่อำเภอแวงใหญ่
จู่รถก็เสียหลักชนเสาไฟฟ้าและชนบ้าน
ก่อนจะรีบพากันออกไปจากที่เกิดเหตุ

ดำเนินคดีตามกฎหมาย

กู้ภัยมูลนิธิไตรคุณธรรมจังหวัดชนบุรี

เร่งช่วยกันนำเชือกคล้องตัวควายเพศผู้

ที่หาเหล่มยาแล้วเกิดลื่นถลายหงายท้อง

ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรี
ซึ่งการช่วยเหลือเป็นไปด้วยความยากลำบาก
เพราะเจ้าควายตัวดังกล่าวดิ้นตลอดเวลา

ท่ามกลางเสียงร้องแสดงความดีใจ

แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาตกไป อ่า เพราะว่าผมเลี้ยงควายอยู่ในนี้ไง แล้วทีนี้ป้าป้าคนหนึ่งเขามาเจอนู่นป้าคนนึงมาเจอ ใช่แล้วผมก็ ครับ เห็นนอนอยู่ในท่อแล้ว

ผมจะต้องมาต้อนควายขึ้นไปกลับคอกอะ ขอบคุณหลายๆเลย น่าจะตก ได้เกือบชั่วโมงแล้วแหละเพราะว่าเมื่อตอนเที่ยง มันน่าจะตกไฟ คนขอบคุณมาก
ผมเพิ่งมาดูเอง ไม่มี เพราะว่ามันจะมีควายฝั่งนี้ไงฝั่งนี้ อยากอยากขอบคุณคนที่

มีแผลถลอกที่ขาด้านหลังทั้งสองข้างเท่านั้น